จังหวัดฉะเชิงเซาถูกวางให้เป็นเมืองใหม่เชื่อมกรุงเทพกับเมืองอุตสาหกรรมชายฝั่งภาคตะวันออกนะครับ
จะเป็นอย่างไรไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คืออาหารที่มาจากผลผลิตปลอดสารเคมีของกลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราที่กลุ่มเกษตรกรมั่นใจในคุณภาพ
กลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตพัฒนามาจากการเป็นเครือข่ายเกษตรทางเลือก โดยมีผู้หญิงเป็นแกนนำในการขับเคลื่อน จากการที่ต้องแบกรับความกดดันต่อความเป็นอยู่ของครอบครัว
จึงต้องลุกขึ้นมากำหนดแนวทางพัฒนาครอบครัวและชุมชนของตัวเอง
โดยได้รับการรับรองมาตรฐานจากสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์นานาชาติ
รวมถึงมาตรฐานระบบเกษตรอินทรีย์ยุโรปและแคนาดา
ฉะเชิงเซาถูกวางให้เป็นพื้นที่เมืองใหม่
ก็ทำให้เกิดความกังวลถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
วิถีเกษตรอินทรีย์ที่ต้องพึ่งพิงทรัพยากรธรรมชาติ
แต่ภาคของการเกษตรเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราดีใจด้วย
แต่ว่าเราเป็นห่วงกังวลเรื่องไอ้ที่จะสร้างแต่ความเจริญตรงนั้น
แต่ถามทุกคนต้องกินอาหารทุกคนต้องมีมีโรงงานเพิ่มขึ้น
ก็ต้องมีคนงานเพิ่มขึ้นทุกคนต้องกินทุกคนต้องมีอาหารกิน
แต่ถามว่าไม่ขยายเรื่องเกษตรแล้วอาหารจะพอกินไหม
แล้วสถานที่อยู่ของประชาชนเขาเรียกว่าชุมชนเนี่ยมันต้องเกิด
ขยะต้องมี ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอาหารเรื่องขยะทุกอย่างเนี่ย
มันจะต้องแย่งใช้ทรัพยากรร่วมกัน อันนี้เป็นข้อห่วงกังวลค่ะ
แต่เขาไม่ได้พูดถึงเลยเขาพูดถึงแต่ความเจริญ
โดยสมาชิกกลุ่มระบุว่าไม่ได้ต่อต้านการพัฒนาทั้งหมด
แต่ต้องทำให้ชุมชนสามารถรักษาวิถีชีวิตของตัวเองได้
ถึงหยุดยั้งไม่ได้แต่เขาเรียกว่า

โดยที่ให้ความปลอดภัยให้เราด้วย
มีพื้นที่ให้เราอยู่ร่วมกับเขาได้ด้วย
รองเลขาธิการคณะกรรมการนโยบาย
การพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกระบุว่า
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
ส่วนการชั่งน้ำหนักเลือกการพัฒนาระหว่างแนวทางที่มาจากภาครัฐกับภาคประชาชน
สอดคล้องกันก็จะเดินหน้าไปด้วยกัน
จริงๆแล้วต้องบอกว่าทฤษฎีของการ พัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่เรียนหนังสือมามันก็มีทั้งได้ทั้งเสีย
แต่ด้วยเทคโนโลยีที่มันปรับเปลี่ยนไปนะคะ
ทางสำนักงานก็คิดว่าจะพัฒนาอย่างยั่งยืน
แล้วก็ให้มีส่วนที่เสียน้อยที่สุดนะคะ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าคำตอบก็คือว่า
ถ้าไปด้วยกันได้เนี่ยก็ให้ไปด้วยกันนะคะ
แล้วก็อาจจะมีการแบ่งโซนจัดโซนให้ชัดเจน
ขณะที่สมาชิกกลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชายเขตเผยว่า
ได้เข้าร่วมเป็นภาคีขับเคลื่อนกับกลุ่มศึกษาการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ
และเสนอทางเลือกที่ภาคประชาชนในพื้นที่ต้องการ
แม้จะมีการรับเรื่องตามขั้นตอน
แต่ก็ไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นกับสมาชิกกลุ่ม
โดยยังย้ำว่าการเปิดให้ประชาชนเจ้าของพื้นที่มีส่วนร่วม
คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืน

ในภาคตะวันออกเนี่ยเรามีศักยภาพอะไร
แล้วควรจะพัฒนาไปในแนวทางไหนที่จะเกิดประโยชน์
แล้วก็เป็นธรรมแล้วก็มีความยั่งยืนร่วมกัน
ความสำเร็จในการสร้างชุมชนให้เป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดภัย
ของกลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชายเขต
เป็นตัวสะท้อนถึงบริบทที่เปลี่ยนแปลงไป
คนในชุมชนได้ลุกขึ้นมากำหนดแนวทางพัฒนาด้วยตัวเอง
ซึ่งพวกเขาหวังว่าภายใต้การเดินหน้า อี อี ซี
ที่ตั้งเป้าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
จะเปิดให้ความเห็นของเจ้าของพื้นที่มีความหมาย
และปรับโครงการพัฒนาให้สอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่อย่างแท้จริง

ณัฐพร เถาตะกูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน